คุณคะงมเข็มในมหาสมุทร

ฟังข่าวนี้ให้จบดูข่าวนี้ให้จบค่ะ

แล้วเห็นไหมนี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีป
ศรีราชาที่ชนบุรีเขามากันเป็นสิบนาย

เรื่องนี้นะคนเอามาโพสต์ในโซเชียลนะครับ
บอกว่าโอ้โหขอบคุณการทุ่มเทของเจ้าหน้าที่จริง

กระทั่งลงไปงมของที่ทำหล่นในน้ำ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็สวมชุดประดาน้ำกระโดดตุ้มลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าอะไรมีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนึง
แล้วก็บอกว่าน้องสาวเธอไปตกหมึกที่เกาะลอย
จังหวะที่กำลังดึงไฟส่องหมึกขึ้น

น้องสาวนั่งร้องไห้อยู่ที่สะพานนานมาก
ไม่รู้จะทำยังไงไงนึกอะไรไม่ออกโทรหากู้ภัย
พี่กู้ภัยเนี่ยนะมากันเยอะจนตกใจเลยอะ
แล้วลงไปดำค้นหาเห็นไหมปั่นไฟส่องไปในทะเล
ดำลงไปดำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงคุณ
แล้วตรงนั้นน่ะน้ำมันลึกประมาณหกเมตรอะค่ะ
ในที่สุดหาเจอค่ะคุณผู้ชม
นี่ทีนี้ก็เลยโพสต์ขอบคุณพี่
บอกว่าโหขอบคุณมากเลยนะที่พี่ไม่ปฏิเสธพวกเรา
มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กของใครหลายคนนะ
แต่พี่มองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เรื่องโทรศัพท์มือถือไง
บางคนเขามีข้อมูลทุกอย่างสุดท้ายก็เจอ
เห็นแบบนี้นี่อยากให้พี่มาช่วยงมจังเลย
ฉันเคยแว่นตาแว่นกันแดดร่วงลงไปในน้ำ
แล้วมันก็เป็นมูลค่าแบบเออมีมูลค่าหาไม่เจอ
ผู้หญิงคนนี้เอามาโพสต์ชื่นชมเจ้าหน้าที่เลยนะ
ขอบอกขอบใจเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยนะครับ ช่วงหน้ามาติดตาม